คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันบ้างนะครับ
วงการบันเทิงดารามีติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มอีกแล้วนะ
ล่าสุดเนี่ยคุณป้องนวัดนะครับป้องนวัดกุลรัตนรักษ์นะครับก็พระเอกดังแล้วก็พิธีกร
ของรายการเศรษฐีป้ายแดงของไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ
ก็โพสต์อินสตาแกรมแจ้งไทม์ไลน์ของตัวเองออกมาเลยนะหลังจากที่เขาตรวจพบว่าเขาเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับโดยไทม์ไลน์ต่างๆนานาที่ย้อนไปถึงช่วงประมาณของ
เมษายนไล่เลียงมาถึงวันที่ สิบแปด เมษายน
คุณป้องเขาแจกแจงไว้แบบนี้นะครับ
โดยวันที่เก้าเมษายนได้ไปอัดรายการกับคุณจอมขวัญ
ซึ่งล่าสุดคุณจอมขวัญก็โพสต์ว่าจะไปตรวจ

ส่วนวันที่สิบเมษายนนะครับ
ก็ไทม์ไลน์ของคุณป้องคือไปถ่ายรายการ
ถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะกับดาราสาวก้อยอรัชพร

แล้วก็เพื่อนเน็ตไอดอลอีกสองคนก็คือนัตตี้ดรีม
ซึ่งล่าสุดทั้งสามคนก็ไปตรวจมาแล้วเหมือนกัน

อย่างไรก็ตามทุกคนนั้นประกาศกักตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนไทม์ไลน์ถัดมาคือวันที่ สิบสาม เมษายน
คุณป้องแล้วก็เพื่อนอีกแปดคน

ไปขึ้นเรือที่ท่าเรือลมพระยาในรอบแปดโมงเช้า
ไม่ได้ปะปนกับใครหมายถึงบนเรือนะ
กระทั่งกลับมาวันที่ สิบเจ็ด เมษายนเกือบเที่ยงคืน
มีอาการไข้ครับก็เลยไปโรงพยาบาล
ผลตรวจเชื้อโควิดสิบเก้า ออกมาช่วงเที่ยง
ของวันที่ สิบแปด เมษายนคือเมื่อวานนี้นะครับ
และทันทีที่ได้ที่ได้รับทราบผลนะครับ
ว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
จึงได้โพสต์แจ้งแฟนให้ทราบ
ว่าติดโควิด สิบเก้า ทันทีนะครับ
แล้วก็คุณป้องเขาได้โพสต์ทิ้งท้ายไว้แบบนี้
บอกว่าขอโทษคนที่ทำงานร่วมกัน

ขอให้ท่านไปตรวจหาเชื้อด้วยนะครับ
ตอนนี้ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งต่อมาในคอมเมนต์ของโพสต์ของคุณป้องที่โพสต์ออกมา
มีชาวเน็ตเข้ามาถามให้คุณ
ถามเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไปเกาะเต่าของคุณป้องนะครับ
ว่าจะติดตอนที่ขึ้นเรือไปเกาะเต่าหรือเปล่า
ถามว่าเรือรอบที่คุณป้องนั่งข้ามฝั่งเกาะเต่าวันที่สิบสาม
มีคนติดค่ะ อาจจะติดมาจากเรือ
เขาเลยบอกแบบนี้ให้ข้อมูลมาแบบนี้เพิ่มเติม
ในคอมเมนต์ที่คุณป้องเขาโพสต์นะครับ
แล้วก็ในล่าสุดสายวันนี้ในเพจของโรงพยาบาลเกาะเต่า

ให้ผู้ที่โดยสารเรือลมเจ้าพระยา
รอบแปดโมงเช้าของวันที่สิบสามเมษายน
ข้ามไปยังเกาะเต่าขอให้รายงานตัว
ให้เจ้าหน้าที่สอบสวนโรคทราบโดยด่วนเลยนะครับ
ทีนี้ครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ดาราสาวก้อยอ่า

ก้อยอรัชพรนะที่ร่วมถ่ายรายการกับป้องนวัดเมื่อวันที่สิบเมษายนเนี่ยนะครับ
ก็เปิดเผยถึงผลตรวจหาเชื้อโควิด
ว่าผลออกมาแล้วเป็นลบ ก็คือไม่ติดเชื้อ
โดยตอนนี้เธอกักตัวอยู่นะฮะ
พร้อมกับเขียนข้อความว่าดูแลตัวเองกันนะคะ
จะต้มน้ำขิงกินทุกวันเลยเราต้องผ่านไปให้ได้
อันนี้กรณีของสาวก้อยที่ทำงานร่วมกับคุณป้องนวัดนะครับ
เมื่อช่วงของวันที่สิบเมษายนนะครับ ค่ะ

มีอีกค่ะเพราะว่าค่ายกันตนาเองก็มีการโพสต์นะคะ
ชี้แจงบอกว่าดาราในสังกัดทั้งหมดสามคน
มีคุณบอสธวัชนินหรือว่าบอสเดอะเฟสเมนนะคะ
คุณมิ้นท์พุทธิดาแล้วก็เซียอนาเตเซียนะคะ
ติดโควิดทั้งสามคนไปตรวจโควิดเมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษา
แล้วผลออกมาพร้อมกันก็คือเมื่อวานว่าติดโควิด
ซึ่งในเคสของหนุ่มบอสกับมิ้นท์พุทธิดา
แจ้งในไทม์ไลน์นะว่าวันที่ห้าเมษายน
ได้ไปที่คาสเตสสกายบาร์สาขาโซแบงคอก

ทีนี้ก็เลยคาดว่าน่าจะได้รับเชื้อในวันนั้นนั่นเองนะคะ
ขณะที่นักร้องนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่ปั่นภัยบูลเกียรติเขียวแก้ว
ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าวันที่สิบเมษายน
ได้ไปงานที่จังหวัดระยอง
จากนั้นก็เริ่มไอแล้วก็ไม่สบาย
เข้าตรวจวันที่สิบสี่เมษายน
และผลออกมาวันที่ สิบห้า เมษายน

ตอนนี้พี่ปั่นเองนะครับก็เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วนะครับ

นักร้องวงไทเทเนียมที่ไปเล่นคอนเสิร์ต
แล้วก็เวย์ไทเทเนียมนักร้องร่วมวง

ขันเงินไปตรวจครั้งแรกเมื่อวันที่เก้าเมษายน

หลังจากนั้นนะครับกักตัวเจ็ดวัน
แล้วก็ไปตรวจรอบสองเมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายน
ปรากฏว่าผลตรวจรอบสองยืนยันออกมาว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วก็ตอนนี้เองนะครับทางขันเงินเองก็ได้ไปเข้ารับการรักษาตัวแล้วนะครับ
ขณะที่คุณอีฟพุทธิดาลูกสาวของอาต้อยเศรษฐาศิระฉายา
นะครับซึ่งอาต้อยเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้วนะครับคุณ
ออภัยซึ่งคุณอีฟติดเชื้อโควิดสิบเก้าพร้อมกับสามีนะครับ

เป็นห่วงคุณพ่อเศรษฐาอยู่เหมือนกันนะครับ
ล่าสุดก็โพสต์ภาพของน้องมีบุญ
พร้อมกับแจ้งว่าลูกชายวัยสองขวบ
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
แต่หมอบอกว่าเชื้อไม่เยอะมาก
ส่วนพ่อต้อยเศรษฐากับแม่เปี๊ยกอรัญญา
ย้ำอีกครั้งเลยว่ายังไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ใช่ค่ะส่วนนักแสดงสาวอย่างคุณหยาดทิพย์รัชปาน
ที่กักตัวรักษาตัวมาแปดวันก็อัปเดตอาการนะคะ
บอกว่าตอนนี้ร่างกายดีขึ้นหน่อยนึงแล้ว

แต่ว่าคุณหยาดก็ยังมีอาการคลื่นไส้เวียนหัวอ่อนเพลีย

ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็ได้ให้ยาต้านไวรัสลงปอดเป็นวันที่สี่
แล้วยาตัวนี้ก็ไม่ได้มีอันตราย

ฉีดยาโรคเลือดแล้วก็ริ่มเลือดวันละหนึ่งเข็ม
อันนี้คือเป็นโรคประจำตัวของคุณหยาดอยู่แล้ว
แล้วหมอก็ยืนยันว่ายาที่ให้ไม่ได้กระทบลูกในคัน

ก็ณตอนนี้เนี่ย ก็เยอะแล้วนะ
แต่ยังไม่หมดนะคุณคือค่ายกันตนาเนี่ย
ก็แจ้งนะครับว่ามีสามหนุ่มสาวนักแสดง
อ่าฮะ ที่อ่านไปแล้วใช่ไหมของค่ายกันตนาใช่ไหม
ใช่ค่ะค่ายกันตนาทั้งสามคนเนี่ยนะคะที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้
ทีนี้ดังนั้นสรุปยอดตั้งแต่ หกถึงสิบเก้า เมษาเนี่ย สิบสาม วันเนี่ยนะ
มีดาราที่ติดโควิดแล้วทั้งหมด สี่สิบ คน
แล้วก็ยังไม่ได้มีใครหายและได้ออกจากโรงพยาบาลเลยนะคะ อืม ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมปิดท้ายที่แวดวงการเมืองเนี่ยนะคะ
นายปิยะปิตุเตชะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง
ซึ่งเป็นพี่ชายของรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข
หมอตีสาธิตปิตุเตชะเนี่ยนะคะก็ได้โพสต์บอกว่าติดโควิด สิบเก้า
รักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่รู้ว่าติดเชื้อจากตรงไหน
เพราะว่าด้วยความที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นก็เดินทางไปเปิดงานหลายงาน
ทีนี้ก็เริ่มมีอาการป่วยตัวร้อนเมื่อยตัวเนี่ย
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน พอไปตรวจแล้วก็พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะครับ